เหตุการณ์ที่มีพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายลูกเลี้ยง
เป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เก้าตุลาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดเนี่ยตำรวจควบคุมตัวพ่อเลี้ยงอายุยี่สิบปีคนนี้
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วพ่อเลี้ยงคนนี้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังโอ้โหมันโหดเยี่ยมจริง
คือพ่อเลี้ยงคนนี้ติดยาเสพติดคือเสพยาบ้า
เขาบอกว่าเขาต้องเสพวันละสามเม็ดอะ

ก็เลยเสี้ยนยาไปลงที่ลูกเลี้ยง
โอ้โหแล้วเดี๋ยวคอยดูนะทำร้ายร่างกายขนาดไหน
จนลูกเลี้ยงเสียชีวิตคามือนะคะ
นายกฤษณะคงชาติหรือในบิวอายุยี่สิบค่ะ
ถูกตำรวจสภ.หาดสำราญจังหวัดตรังคุมตัว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าทำร้ายร่างกายบีบคอ
น้องมีนานามสมมุตินะคะเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบ

เป็นลูกเลี้ยงเสียชีวิตตั้งแต่เก้าตุลาคม
เจ้าหน้าที่เค้นสอบเป็นสิบชั่วโมงนะคะ
เช้าเมื่อวานนี้ถึงจะรับสารภาพอะค่ะ

ต้องเสพยาบ้าวันละสามเม็ด
วันเกิดเหตุให้แม่เด็กไปซื้อยาบ้ามาให้
แต่ลูกเลี้ยงกลับร้องไห้หาแม่
ก็เลยโมโหทำร้ายลูกเลี้ยงจนเสียชีวิต
จับตัวมาค้นบ้านยาบ้ายังอยู่ในบ้านอยู่เลยตั้งเจ็ดเม็ด

ตำรวจนำตัวในบิวออกจากห้องขัง

ทีนี้มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ตำรวจต้องไปโอ้โหสี่สิบกว่านายนะ
ต้องไปคอยดูแลความเรียบร้อยให้เพราะว่ากลัวจะมีการรุมประชาธรรมเกิดขึ้นนะคะ
ก็มีญาติของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็มาเต็มบ้านเลยมาห้อมล้อมบริเวณที่เกิดเหตุ
คนก็ตะโกนด่าสาบแช่งร้องไห้

ทีนี้ค่ะการทำแผนเริ่มแบบนี้นะคะ
ตอนที่ลูกเลี้ยงวัยสี่ขวบร้องไห้หาแม่
ซึ่งแม่ออกไปซื้อยาบ้าให้ในบิวผู้ต้องหา

ผู้ต้องหาเขาบอกว่าเขาเสี้ยนยาค่ะ
อยากยาอย่างรุนแรงก็เลยบีบคอ
ตบเข้าที่กกหูลูกเลี้ยงอย่างแรงเลยนะคะ
ลูกเลี้ยงเด็กผู้หญิงสี่ขวบเองค่ะคุณผู้ชม
ล้มคว่ำกองไปกับพื้น
จากนั้นเอาเท้ากระทืบค่ะ
จนเด็กอุจจาระปัสสาวะราช
สุดท้ายกระอักเลือดเสียชีวิตคาเท้า

เสียชีวิตคาเท้าเลยนะครับ

โอ้โหเห็นสภาพลูก
แต่แม่ไม่กล้าโวยวาย
เพราะแม่เห็นว่าสามีที่เป็นพ่อเลี้ยงยังคลุ้มคลั่งอยู่เลย
จนเพื่อนบ้านเขาบอกว่ามันผิดสังเกต
พอตำรวจมาเด็กเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ

บิวสีหน้าแบบนิ่ง เรียบเฉยเลย
แม่ของเด็กซึ่งเป็นภรรยาคนก่อเหตุไม่ไปดูการทำแผน

แม่บอกว่าไม่พร้อมจริงที่จะมาดูการทำแผน
แล้วก็ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไร
ญาติก็บอกว่าแม่ของน้องมีนาไปรับลูกมาจากบ้านยายนะคะ

อยู่กับพ่อเลี้ยงคนนี้ได้แค่เดือนเดียว
ตั้งแต่มาอยู่ก็ขาดเรียนบ่อย

ไปโรงพยาบาลก็หลายครั้งนะคะ
แต่แม่แท้คนนี้ก็นิ่งเฉย
ญาติบอกว่าก็เพราะแม่แท้คนนี้ก็เสพยาด้วยไง

คืนวันเกิดเหตุอยากเสพยาก็เลยใช้ฝ่าย แม่ไปซื้อ ใช้ให้แม่ไปซื้อ
ก็เลยปล่อยลูกอยู่กับพ่อเลี้ยง
เขาอ้างว่าก็พลั้งมือไปหน่อย

ลุงของน้องผู้เสียชีวิตนายธวัฒน์มีเจริญอายุห้าสิบหกปี

ที่ต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้

กำลังแบบน่ารักน่าชังสี่ขวบอะ

แล้วในหมู่บ้านนี้ไม่เคยเกิดเรื่องร้ายอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
มีครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็โอ้โหเหตุการณ์มันโหดเยี่ยมมาก
ทีนี้ในบิวก็ถูกแจ้งข้อหานะคะ
ทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดตรัง

อืม คือแม่ของเด็กเนี่ย
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในฐานะผู้เสียหายนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าลูกเขาตายไงก็เลยต้องดำเนินการตามขั้นตอนในกระบวนการตรงส่วนนี้ก่อนอะ
เลยยังไม่ได้ว่าไปตรวจร่างกายว่าเสพยาด้วยหรือไม่อะไรยังไงเนี่ยนะแต่ว่าสิ่งที่ต้องขยายผลแน่เนี่ยผมว่านะ
ก็คือในเมื่อแม่เป็นคนไปซื้อยาเสพติด มันก็ต้องมีคนขายยาอยู่แถวนั้นนั่นแหละ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ในบ้านก็ยังมียาเสพติดอยู่ด้วยนะคะไม่รู้ว่าแม่เองรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
ยาเสพติดยาบ้าเจ็ดเม็ดที่อยู่ในบ้าน
ใครเป็นคนขายใครเป็นเอเย่นก็ต้องสาวไปให้ถึงนะครับ